สร้างเสียงหัวเราะมาสร้างความสนุกกันต่อกับการแข่งขันกีฬาสุดมัน
วันนี้รวบรวมมาแล้วว่าแต่ละจังหวัดแต่ละพื้นที่เขาแข่งขันอะไรกันบ้าง
พาคุณผู้ชมไปดูเรื่องราวความสนุกสนานสร้างเสียงหัวเราะ
จากกิจกรรมการแข่งขันสุดมัน
จะมีการแข่งอะไรบ้างนั้นไปชมพร้อมกันครับ
เริ่มกันที่จังหวัดพังงากับการแข่งขันกินเร็วในงานกาชาติ
บรรยากาศจะมันขนาดไหนไปชมครับ
โหยแต่ละคนไม่มีใครยอมใครกันเลยจริงๆ
สลัดผักโอ้โห งับเข้าให้งับเข้าให้
และงับเข้าให้โอ้ยบอกเลยว่าเละ
งานนี้น้ำแตงโมกระจุยกระจาย
จากไรฟันสู่เพื่อนร่วมงานกันเลยทีเดียว
และสุดท้ายก็ได้ผู้ชนะนั่นก็คือคุณนฤพลไอยสานนท์คนนี้
ที่ใช้เวลาหนึ่งนาทีสี่สิบห้าวินาทีกินแตงโมสองชิ้น
กล้วยน้ำว้าหนึ่งผลสลัดผักหนึ่งจาน
เก่งแบบนี้ก็รับเงินรางวัลไปเลย

รอบแรกจบไปไปต่อกันรอบที่สอง
รอบนี้จัดแข่งกินไข่ต้มและไส้กรอกไก่
ไปดูบรรยากาศกันครับ
โอ้โห จุกแน่นไปหมด
เรียกได้ว่านั่งไม่ได้ต้องยืนเท่านั้น
ยืนแล้วก็ยัดไส้กรอกเข้าปาก
ยัดอีกยัดอีก
โอ้โหแต่ทุกอย่างสยบด้วยคนนี้
เธอกินไข่ต้มเจ็ดฟองใส่กรอบไก่สิบสองชิ้น
ใช้เวลากินไปทั้งหมดสี่นาทีสามสิบวินาที
งานนี้สร้างเสียงหัวเราะและความสนุกสนาน
ให้กับกองเชียร์ที่ร่วมชมและเชียร์เป็นอย่างมาก
รู้สึกจุกแทนเลยล่ะครับ

ไปต่อกันที่จังหวัดสกลนคร
ที่นี่เขามีการจัดงานกินข้าวปุ้น
เอาบุญภเวทขอบอกว่ามวลคัก
นี่คือเหล่าผู้กล้าทั้งสิบสองคน
ตั้งแต่วัยละอ่อนยันสว
กับขนมจีนน้ำยาที่หนักหนึ่งกิโลกรัมวางอยู่ข้างหน้า
เมื่อกรรมการให้สัญญาณทุกคนก็พร้อมจ้วงทั้งน้ำ
ทั้งเส้นกันแบบดุดันไม่เกรงใจใคร
โอ้โหงานนี้เส้นขนมจีนมีร้องขอชีวิตว่า
ใจเย็นๆนะทุกคน
และสุดท้ายพ่อหนุ่มคนนี้ก็คว้าชัยไปได้
แหมม่วนคักอีหลีเด้อ
และการแข่งขันสุดท้ายที่จังหวัดแพร่
กับการแข่งขันกีฬาพื้นบ้านอย่างสวมกางเกงโดยไม่ใช้มือ
กีฬานี้มีนักกีฬาทั้งหกหมู่บ้าน

เหล่านักกีฬาที่ลงแข่งต่างก็อยากที่จะชนะการแข่งขันนี้
ก็พยายามกรอบโกยกลยุทธ์ทุกแขนงมาเอาชนะให้ได้
ทั้งเอียงซ้ายเอียงขวาตีรังกา
รวมถึงหายตัวไปตามพื้น
กันแบบไม่ห่วงสวยไม่ห่วงหล่อไม่ห่วงกางเกง
ไม่ห่วงว่าสภาพตอนจบจะเป็นยังไง
และความพยายามครั้งนี้ก็คือไม่มีใครชนะได้

โอเคไม่ชนะแต่ได้ความสนุกสนาน
พร้อมรอยเปื้อนกลับบ้านก็คุ้มแล้วล่ะครับ
ยังไงก็ขอให้ผู้แข่งขันทุกคน
และทุกรายการสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ